ส่วนอันนี้นี่มาขับกระบะมาขับมอเตอร์ไซค์มามาเป็นแก๊งเลยนะ
มาถึงที่ร้านต้นไม้อะสมมุติว่าเขามีเรื่องกับลูกน้องร้านต้นไม้

เจ้าของร้านบอกว่าก๊อฟไม่อยู่แต่เชื่อไหม
ว่าไอ้พวกที่มาเนี่ยมันลากตัวเจ้าของร้านต้นไม้
ไปซ้อมแล้วบอกฝากกระทืบไปถึงก๊อฟด้วย

คุณผู้ชมดูค่ะอันนี้คือกล้องวงจรปิดในร้านนะ
ตั้งแต่รถกระบะคันนี้มาจอดหน้าร้าน
แล้วเดี๋ยวจะมีมอเตอร์ไซค์ตามมาอีกนี่ลงมาแล้วลูกศรแดงที่เขียนว่าผู้ก่อเหตุ
ดูสิมาถึงก็เดินอาดอาดเข้ามาในร้านต้นไม้

เดินมาถึงปั๊บมาที่ร้านตรงนี้อยู่ที่พนัฐนิคมชนบุรี
หลังจากนั้นกลุ่มชายชะกันก็เดินมาถามนี่นี่เจอเจ้าของร้านนะ

เจ้าของก็บอกว่าเออลูกน้องไม่อยู่
หลังจากนั้นน่ะกลุ่มชายชะกันน่ะดูสิเจ้าของร้านนี่คือลูกศรเขียวนะ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยโดนกลุ่มชายชะกันเนี่ยล็อกตัวเอาไปขึ้นกระบะ
ขึ้นกระบะไปชกไปต่อยขู่จะทำร้ายร่างกาย
บอกถ้าเกิดว่าไม่เอาตัวลูกน้องมาให้เนี่ยโดนแน่
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา
แล้วเราคุยกับฝั่งเจ้าของร้านต้นไม้นะคือคุณธนาธรรมนิยาอายุยี่สิบแปดปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้คือเราก็เลยถามไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ผมไปซักผ้าในปั๊ม
แล้วลูกน้องผมมาขอติดรถไปด้วยผมเห็นแหละว่าลูกน้องกับอีกหนึ่งในกลุ่มนั้นน่ะ
มีเรื่องทะเลาะกันแต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นทะเลาะกันเรื่องอะไร
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปผมก็คิดว่าเรื่องมันจบ
ตอนที่ขับรถกลับบ้าน ก็อยู่ใกล้กับร้านขายต้นไม้นะนะ
กลุ่มวัยรุ่นขี่รถตามมาแล้วนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกับมาดูลาดเราอะ
แล้วเช้าวันต่อมามาเลยยกพวกมาแบบคลิปในกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็น
ซึ่งเราก็เลยถามคุณธนาไปนะว่าอ้าวแล้วลูกน้องคุณธนาล่ะ
คุณธนาบอกว่าลูกน้องผมอะมันหนีไปแล้วผมนี่แหละซวยผมก็เลยโดนทำร้ายไง
ผมมาเปิดร้านขายต้นไม้ปกตินี่แหละ เขาก็มาเรียกผมผมก็เดินออกมา อ่า
ก็ถามหาลูกน้องผม อ่าผมก็บอกอยู่ มึงพากูไปได้ไหมบอกได้ พาไปได้ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมบอกทางแล้วผมขับรถตามไป

ไปฝากมันเนี่ยเพราะว่ามึงเป็นลูกพี่มันแล้วมึงอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
โอ้โหมีการมีการกระทืบฝากด้วยนะ
มึงอยู่ในที่เกิดเหตุอะ ก็กูจะกระทืบมึงอะแหละฝากไปอะไปกระทืบมัน เออ
เอาจริงแม่มาคนเดียวก็ไม่กล้าทำแบบนี้หรอกนะ
ใช่แต่นี่ก็มากันเป็นหมู่ไงเป็นคนหมู่ไง
เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตัวเจ้าของร้านต้นไม้ก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยกับครอบครัวเขา
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเขาไปบอกต่อกันบอกโอ๊ยเจ้าของร้านต้นไม้ร้านนี้
ไปติดหนี้นอกระบบมีแก๊งเงินกู้ตามมาทวงไปกันใหญ่คุณผู้ชม
มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาก็เลยไปแจ้งความไว้
แล้วเราก็ไปคุยกับภรรยาของเขานะเขาบอกว่าไม่เคยรู้จักกลุ่มที่ก่อเหตุมาก่อนเลย
แล้วมาทำแบบนี้มันมันไม่ได้อะลูกน้องไปมีเรื่องแล้วจะมาทำร้ายเจ้าของ
มาทำร้ายลูกพี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเกิดขึ้นนอกเวลางานมันคนละคนกัน
ตอนนี้นะทางฝั่งเมียเองก็บอกว่าหูผัวโดนแบบนี้แล้วเนี่ย
ห่วงความปลอดภัยของครอบครัวเราเหลือเกินอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาให้ได้เร็ว
จริงภาพก็มีชัดนะทั้งมุมในร้านมุมนอกร้าน
ว่าเขามากันลงจากรถกระบะมากี่คนลงจากมอเตอร์ไซค์มากี่คน
ฝากตำรวจในพื้นที่ดำเนินการด้วยนะคะ

ต่อให้ไม่ไปไม่ไปทำร้ายเจ้าของร้านไปทำร้ายลูกน้องก็ผิดอยู่ดีนะคะ